จะบอกว่าอยู่ในวงการบันเทิงนะคะ
ดวงดีเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเลยนะ
งานรุ่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องดวงดีด้วย
ตูมตามยุทธนาคนนี้เลยคุณผู้ชม
และที่สำคัญได้ไปร่วมทริปไหว้พระเสริมดวง
ก็เป็นสิริมงคลกับตัวเอง ครั้งนี้นะไปจับสายมูตัวแม่อย่างพี่มดดำค่ะ ก็เลยได้เคล็ดลับมามากมายเลย เจ้าตัวก็ถือโอกาส
ขอพรเรื่องสุขภาพนะคะเพื่อให้มีแรงทำงานหาเงินต่อไป
ส่วนเรื่องที่หลายคนแซวว่าเออเนี่ยนะไปร่วมทริปกับพี่มดดำเนี่ยแบบนี้
ถือว่าเปิดโอกาสให้พี่มดดำเข้ามาดูแลหัวใจด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังคำตอบกับคุณตูมตามกันจ้า
ผมเป็นลูกชายผมเป็นลูกชายพี่มดดำครับ ผมพูดตรงตรงนี้เลยนะพูดตรงตรงนี้เลยนะ
มดดำเนี่ยถึงในภาพที่ทุกคนเห็นนะครับพี่มดดำถึงจะแบบเป็นอย่างนั้น
แต่จริงแล้วพี่มดดำไม่เคยล่วงเกินอะไรผมเลยครับ
เขาก็บอกกับผมอยู่ตรงอีตูมกูรักมึงเหมือนลูก
พี่มดดำในในในด้านที่ดีมากๆครับ กลัวคนจะแบบจับตามองเป็นพิเศษไหมคะแบบเออ แล้วแต่ ไม่คือผมไม่มีอะไรอยู่แล้วพี่มดดำก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วคือคือพวกเรารู้อยู่แล้วครับ ใช่มันเป็นมันเป็น character คุณแม่นะเนาะถ้าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเขาคงหอมผมแค่คนเดียวครับพี่มดดำหอมผู้ชายหล่อทั่วประเทศครับทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศครับ จริง ถ้าเขาจะแบบมาชอบตูมตามเนี่ยไม่ใช่แล้ว เพราะว่าพี่มดดำเนี่ยหนุ่มๆเขาเยอะ เขา friendly เขาเอ็นดูหลายคนพี่มดดำมา เขาหอมได้หมดเขาจับได้หม
สนิทกันนะเนาะนะคะอีกหนึ่งประเด็นที่แววมาว่าหนุ่มตุมตามเตรียมควักเงินเก็บก้อนโตซื้อที่ดินที่เขาใหญ่
เจ้าตัวยอมรับว่าเออเนี่ยก็มีเล็งเอาไว้นะคะ
กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยราคากับเจ้าของที่
ส่วนที่ผืนนี้นะคะจะเป็นเรือนหอในอนาคตหรือเปล่าเนี่ย
ออกตัวเลยนะว่าขอหาแฟนให้ได้ก่อนนะครับ
บรรยากาศดีเดี๋ยวเราไปปั้นป่อเปี๊ยะเสร็จปุ๊บนะได้กำไรไปซื้อที่ที่เขาใหญ่ไหมคุณ เออดีไหม คุณนี่ก็โยงเก่งเหมือนกันนะ